คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีคนร้ายข่มขืนนักศึกษาสาวในห้องน้ำสาธารณะ
ซึ่งเป็นลักษณะของห้องน้ำหยอดเหรียญย่านบางนานะคะ
ซึ่งรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วค่ะ
คาดว่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเร็วนี้
ส่วนห้องน้ำที่เกิดเหตุตอนนี้ทางสำนักงานเขตบางนาเขาระงับการใช้นะคะ
เพราะว่าเป็นการดัดแปลงอาคารมาทำเป็นห้องน้ำสาธารณะโดยผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตบางนาและเจ้าหน้าที่เทศกิจ
ได้นำเอกสารคำสั่งระงับการใช้อาคาร
ก่อสร้างดัดแปลงและรื้อถอนตามมาตรา สี่สิบ วรรคหนึ่งและวรรคสอง
ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารฉบับที่สอง
ติดไว้ที่ด้านหน้าอาคารเลขที่ สามสองศูนย์หก ถนนสุขุมวิท
แขวงและเขตบางนาซึ่งเป็นอาคารสามชั้นครึ่ง
ชั้นล่างดัดแปลงเป็นห้องน้ำหยอดเหรียญ
ส่วนด้านบนเปิดเป็นอพาร์ทเมนต์ให้เช่าโดยไม่มีช่องทางหนีไฟ
และมีการดัดแปลงที่ผิดไปจากกฎหมายกำหนด
เจ้าหน้าที่จึงนำคำสั่งดังกล่าวแจ้งให้ทราบ
ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในตัวอาคารและบริเวณอาคาร
กว่าจะได้รับการแก้ไขให้ถูกต้องตามที่อนุญาต
หลังที่นี่เป็นจุดที่คนร้ายบุกเข้าไปข่มขืนนักศึกษาสาว
ขณะเข้าไปใช้บริการในห้องน้ำสาธารณะค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีล่าสุดพลตำรวจโทสานิตมหถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เรียกประชุมตำรวจชุดคลี่คลายคดีนะคะ
ซึ่งก็เปิดเผยว่าตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี
โดยยืนยันว่าตำรวจจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีในเร็วนี้แน่ค่ะ
เพราะว่าจากแนวทางการสืบสวนพบว่า
คนร้ายเป็นคนที่ทำงานอยู่ในระแวกใกล้เคียงกับสถานที่เกิดเหตุนั่นเอง